มาดูอีกเหตุหนึ่งฮะเกิดขึ้นกับเด็กเหมือนกัน

ผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีลูกสองคน
ก็คือลูกสาววัยสิบสามปีกับลูกชายวัยสิบเอ็ดปี
ปรากฏว่าแล้วเธอมีสามีใหม่ก็กลายเป็นพ่อเลี้ยงใช่ไหม

ลูกสาววัยสิบสามถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนจนตั้งท้องได้สองเดือน
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่พ่อเลี้ยงบังคับให้
เด็กหญิงวัยสิบสามกับเด็กชายวัยสิบเอ็ดซึ่งเป็นพี่น้องกัน
เหตุนี้แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสามปีจึงพาลูกสาวและลูกชาย
เข้าแจ้งความต่อตำรวจภูทรธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อแจ้งความเอาผิดกับพ่อเลี้ยงวัยยี่สิบห้าปี
บังคับข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปีจนตั้งท้องได้สองเดือน
ผู้เป็นแม่เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ก็อยู่กินกับสามีใหม่มานานสิบปีแล้ว
ตั้งแต่ลูกสาวอายุได้เพียงสามขวบ
ที่ผ่านมาสามีใหม่ก็ยังดีอยู่เลยนะ
ช่วยเลี้ยงลูกของเธอทั้งสองคนมาโดยตลอด
ช่วยกันทำมาหากินด้วยการยึดอาชีพเก็บของเก่า
จนกระทั่งช่วงสามเดือนก่อนหน้านี้
สามีใหม่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
จากที่เคยหลับนอนกับเธอทุกวัน
กลับทำเพียงแค่นอนกอดกันเท่านั้นเอง
เธอก็ไม่ว่าอะไรไม่เป็นไรนะครับ
แต่ว่าตัวสามีใหม่ชอบมาพูดให้ฟังบอกว่า
เธอระวังนะลูกสาวกับลูกชายของเธอเนี่ย

ผู้เป็นแม่ก็ตกใจเหมือนกันนะ

ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง
ไม่มีทางว่าพี่น้องเขาจะมีเพศสัมพันธ์กัน

ใช่ฮะแต่ลูกสาวเข้าสู่วัยที่แบบ
วัยเริ่มโตเริ่มโตแล้วนะฮะ
ผู้เป็นแม่สังเกตว่าลูกสาวเนี่ย

เค้นถามลูกสาววัยสิบสามปี
รู้ความจริงว่าถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนจนตั้งท้องนะครับ
มาหลายวันแล้วที่จริงอะ แต่เพิ่งยอมรับ คือเค้นมาแล้วแล้ว

ถามว่าเขาทำมากี่ครั้งแล้ว ลูกหนูบอกว่าทำมา สองถึงสามครั้งแล้ว ทำพร้อมกับลูกชายคนเล็ก
ลูกสาวยังเล่าให้แม่ฟังด้วยนะครับว่าตอนที่ถูกข่มขืน
เพราะว่าพ่อเลี้ยงเสพยาบ้าจนมึนเมาแล้ว
ในขณะนั้นยังพยายามบังคับให้น้องชายของเธอ
วัยสิบเอ็ดขวบสิบเอ็ดปีมีเพศสัมพันธ์กับตัวเธอวัยสิบสามด้วย
แต่ว่าตัวน้องชายวิ่งหนีไปทุกครั้ง

แม้พ่อเลี้ยงจะบังคับก็ตามนะฮะ
ซึ่งตัวแม่ของเด็กหญิงวัย๑๓

ว่าสามีคนนี้ติดยาบ้าตอนที่ลูกบอก จึงตัดสินใจพาลูกๆเข้าแจ้งความเพราะ
ถ้าจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนะครับด้านของตำรวจภูทรธัญบุรีเปิดเผยว่าหลังจากสอบปากคำเสร็จแล้ว

ไปตรวจหาร่องรอยการถูกกระทำชำราว
และจะเชิญนักสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำเด็กหญิงผู้เสียหาย
แล้วก็เด็กชายผู้ที่เกือบจะตกเป็นเหยื่อด้วยเหมือนกัน
ก่อนที่จะดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงรายนี้ต่อไปนะครับ